ทุกข์ของชาวบ้านที่โคราชนครราชศรีมาคุณผู้ชมครับ
คือเขาบอกว่าอยู่ไม่ไหวแล้วต้องย้ายหนี
ย้ายหนีแมลงปีกแข็งพวกนี้
โอ้อีกแล้วอะ เป็นกองทัพเลยอะ ยึบยึบยึบเลย
ใช่ฮะโอ้โหนี่เขาบอกมันมากันเยอะขนาดนี้
ยกบ้านให้มาเลยแล้วถ้าใครมีความรู้ใครมีประสบการณ์
กำจัดมันยังไงช่วยพี่บ้านนี้หน่อย
นางสาวสาคอนฝอยกระโทกอายุห้าสิบแปดปี
เป็นเจ้าของบ้านเลขที่สามสิบเอ็ดหมู่ห้า
ตะบนเฉลียงอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาครับ
นี่พาผู้สื่อข่าวไปสำรวจนะอุ้ยคุณผู้ชมดูสิฮะ
คือพี่สาคอนเล่าบอกทุกวันนี้ใช้ชีวิตแสนลำบาก
แมลงนับแสนตัวเข้ามาอยู่ในบ้าน
พี่สาคอนเล่าต่อบอกว่าเจอปัญหานี้มา สามสี่ ปีแล้วนะ
โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนเนี่ยหนัก
แต่ถ้ามีฝนตกยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับโอ้ยึบไปหมดเลยนะฮะ
แมลงปีกแข็งเหล่านี้เนี่ยจะบินมาเกาะที่บ้าน
มากันทีเป็นกองทัพแบบนี้เลยนะครับ
ขณะที่พี่อู๊ดพี่อู๊ดฝอยกระโทกอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นพี่ชายของพี่สาคอนเมื่อกี้นี้
บอกว่าตอนนี้ที่ทำได้คือทำแบบนี้ครับ
เอากระดาษมาโอ้โหกระดาษมาตัก

ตักแมลงไปแล้วเอาไปตากแดดเพื่อกำจัดมัน
ซึ่งแมลงพวกนี้พอโดนแดดปั๊บโดนความร้อนมันตายครับคุณผู้ชม
มันตายนะครับแต่อย่างไรก็ตามวิงวอน
ใครที่มีความรู้ใครที่มีประสบการณ์
แนะนำวิธีหน่อยวิธีกำจัดวิธีป้องกันก็ได้
จะเป็นพระคุณอย่างสูงกับพี่สาคอนและพี่อู๊ดฮะ